ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจครับ
ก็ เอ่อจริงๆจริงๆพวกเรามามาแล้วก็พวกผมเนี่ยก็ก็ต่อสู้มานานสำหรับโรคมะเร็งที่ที่ที่มาม่าเป็นนะครับ

ก็จริงๆก็มามาได้ไกลมากๆสำหรับสำหรับเอ่อ ที่คุณหมอบอกนะครับ
ก็ถือว่าเป็นเคสที่ เขากำลังใจดีอะครับ แล้วก็ต่อสู้มาถึงได้ตรงนี้
เราก็ว่ามันเป็นปาฏิหาริย์แล้วจากจากตอนเด็กๆที่ผมแบบรู้แล้วแบบ ตอนนั้นเหมือนโลกสลาย
แล้วก็ ตั้งหลักไม่ได้แล้วก็เรียนรู้รู้จักโลกนี้มา
แล้วก็อยู่กับมันบอกให้คุณแม่สู้ คุณแม่เขาก็ใจสู้ จนมาถึงแบบวันนี้ได้ครับ
คือคือถ้าใครอยู่อยู่ใกล้ตัวคุณแม่แล้วก็เคยเจอคุณแม่เนี่ยจะ
จะแทบไม่รู้เลยครับว่าว่า มาม่าเขาป่วยครับ
ยกเว้นตอนช่วงที่เขาคีโมเฉยๆว่าแบบเออแบบผมร่วงอะไรเงี้ย
แต่ว่าจะก่อนหน้านั้นเขาไม่มีอาการเจ็บอาการปวดเลย
เขาอยู่กับโรคมะเร็งได้ด้วยความสุข

แล้วก็เขาเขาสู้อะครับเขาเป็นคนใจสู้เพื่อแบบ
เพื่อลูกๆอยากอยู่กับลูกๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
มีครับคือเอ่อก่อนก่อนก่อนหน้านี้หมามีเริ่มเริ่มมีอาการปวดหลังนิดหน่อย
แล้วก็พอช่วงสัปดาห์สุดท้ายคือผมมีโอกาสแบบ
กินข้าวกับมาม้าแล้วก็เรารู้สึกว่าตอนเขาพูด
เขาเหนื่อย ดูเหนื่อยๆแล้วก็แบบ แบบดวงตาแบบมีความเหลืองนิดนิดนึงอะไรเงี้ย
แล้วก็เริ่มแบบ เออ เดี๋ยวไปไปโรงพยาบาลไปเช็คหน่อยดีกว่าอะไรเงี้ยแล้ว
แล้วก็ผลมันก็ เอ่อไม่ดีอะครับแล้วมันก็จนจนมาถึงตอนนี้
จริงๆท่านได้สั่งเสียอะไรกับเราไหมคะ มีครับ
มีมีได้ได้คุยกัน กันแล้ว

คุยแบบจริงๆครับเราเราเราก็เลยโล่ง
โล่งเหมือนเหมือนมีอะไรที่หม่าม้าเขาเป็นห่วงเรา
หม่าม้าก็บอกกับเราตรงๆครับ

คือตตลอดตั้งแต่แบบ
รวมไปถึงก่อนที่หม่าม้าหม่าม้าเขาเป็นเป็นโรคด้วยนะครับ
เราก็พยายาม ทำทุกอย่างเพื่อหม่าม้ามาอยู่แล้วนะครับ
ผมก็รู้สึกแบบเออเราเราพยายามเต็มที่ของเราแล้ว
ในในตลอดเวลาที่ผ่านมาอะไรเงี้ย

ถ้าถามว่าอยากมีเวลามากกว่านี้ไหมเราเราเราอยาก
เราอยากมีอยู่แล้ว แต่ว่ามันมันไม่มีใครแบบ
เอ่อ ฝืนได้ครับมัน
มันมันเป็นเป็นเป็นด้วยด้วยอะไรของก็ตาม
มีครับจริงจริงๆจริงๆหม่าม้าเขาเขาคอย support ทุกๆทุกๆผลงานของผมรวมไปถึงแบบการ

ก็ มี บางเรื่องที่เป็นห่วงอะไรเงี้ย

เขาก็ได้ฝากไว้แล้วแล้ว
ก็รับปาก อืมใช่อันที่แบบมาโพสต์ในไอจีว่ามาจะเป็นอย่างที่หมอม้าหวังอะไรอย่างเงี้ย ครับก็ก็ก็ใช่ครับ
อ่าหนึ่งในนั้นก็เป็นเรื่องเรื่องแบบเอ่อลูกสะใภ้หมามาเนี่ยแหละที่

อยากมีอยากมีหลาน อยู่แล้วอะไรเงี้ย รักเด็กอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับอืมครับ อืม อ๋อยังไม่ลาค่ะ อืม แล้วเราอะได้พูดอะไรกับมาม่าบ้าง เอ่อก็สัญญานะครับแล้วก็ฝากฝังกับคนรอบๆให้ช่วยดูอะไรอย่างงี้มากกว่าใช่
เราก็รับปากเขาเขาเขาไว้แต่ว่าณตอนนั้นเราแบบ
เราเราไม่อยากให้มันเศร้าอะครับตอนมามาพูด
เราก็แบบขำๆทำขำใส่เขาไปอะไรอย่างเงี้ย

อะไรเงี้ย ก็ ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมดูแลคุณพ่อต่อ
เอง ก็ต้องคอยเป็นกำลังใจให้คุณพ่อ ครับ

แล้วหม่าม้าเขาก็ ตรวจเจอช้าไปนิดนึงอะไรเงี้ย อืม
คือผมรู้สึกว่าการตรวจสุขภาพหรือดูแลคนใกล้ใกล้ชิดที่แบบเป็นผู้ใหญ่อะไรเงี้ยเป็นเรื่องสำคัญนะ
ถ้าแบบลูกหลานเราเรารู้จักพาไป บางทีบางบางบางท่านอาจจะไม่อยากไปโรงพยาบาลหรืออะไรอย่างเงี้ย
ผมว่าเออไม่ควรละเลยครับเราเราพาพวกท่านไปตรวจแบบว่าเอ้ยจองจองไว้แล้วจองคอร์สไว้แล้วอะไรก็ได้อะไร
ผมว่าการที่เรารู้ตั้งแต่วันนี้มันมันดีกว่าบางทีแบบมันเราอาจจะเอาชนะมันได้เร็วกว่าด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ก็เป็นห่วงเวลาเอ่อเพื่อนๆผมมาเยี่ยมเพื่อนๆพี่ชายมาเยี่ยมหรือใครมาเยี่ยมหม่าม้าก็ตามผม พยายามบอกเลยครับตลอดว่า
แบบเออพาพวกท่านไปตรวจนะแล้วก็ดูแลเขาดีๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช้เวลาอยู่กับอยู่กับพวกท่านเยอะๆอะมันเป็นเรื่องสำคัญมาก
คือ นั่นแหละครับ คือยังไงก็อยากให้ทุกคนแบบใช้เวลากับพวกท่านเยอะๆแค่นั้น
แบบยิ่งพออายุเยอะมันก็ยิ่งน่าเป็นห่วง
วันครับสามวันแล้วก็วันวันอาทิตย์นี้ก็ก็

เลยครับ ทำไมถึงสามวันคะคุณแม่สั่งไว้หรือว่ายังไงว่าต้องสำคัญสามวัน ก็

อืม กำลังใจของมาร์ชตอนนี้เป็นไงบ้างลูก อืม ดี

คือคือยอมรับตรงๆแบบผมผมก็ผมก็เสียเสียหลักเสียศูนย์
คือหม่าม้าเขาเป็นเหมือนแบบ เป็นแรงแรงขับในชีวิตผม
ตั้งแต่ตั้งแต่เด็กจนถึงวัยทำงาน

คือผมไม่ไม่มีทางมีวันนี้ได้เลย ถ้าไม่มีหม่า
ถ้าถามว่ามันขาดอะไรไปไหมมันขาดมากๆอยู่แล้วแต่แบ
เขาให้ความรักมาเขาคอยแบบประคองผมในวันที่ผมแบบล้มอะครับ
คือคือก็ต้องขอบคุณพวกเขาทุกคนที่แบบช่วยเหลือผมมาจนถึงวันนี้
ครับอืม กับความรู้สึกที่อาจจะต้องมาเป็นหลักให้คุณพ่อต่อนับจากวันนี้ อะอะไรนะครับ
จะต้องมาเป็นหลักให้ครอบครัวมาเป็นหลักให้คุณพ่อเรื่องดูแลคุณพ่ออย่างเงี้ย จ
จริงผมกับพี่ชายทำกันอยู่แล้วครับแต่คือตั้งแต่ก่อนก่อนที่ ตัดสินใจให้คุณพ่อคุณแม่แบบเลิกทำงาน
แล้วเราแบบจะดูแลเองมันมันก็ยังคงเป็นอย่างนั้นต่อไปครับ
แต่ว่าเราก็เออให้เวลาคุณพ่อมากขึ้นอะไรอย่างนี้ อืม ได้ อื ม